ปราบสัมภเวษีหลบไปมือปราบตุ๊กแก่จะพังงาดแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมใช้หนึ่งสมองสองมือกับผ้าขี้ริ้วและใจถึงนะคะ
จับตุ๊กแกเพื่อนผู้ชายยืนลุ้นตัวเองปีนขึ้นไปจับแบบนี้ค่ะ

ขอปรบมือให้วีรบุรุษหญิงเอ้ยวีรสตรีนะครับ

ผมขอปรบด้วยคนหนึ่งฮะ ผมด้วย สุดยอดฮะ นะฮะ
แล้วอันนี้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของแท้เลยนะ
ใช่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้วดูสิจับลาล่าตัวใหญ่เท่าแขนของเธอ

มันอวยยศแล้วมันชื่อลาล่ามันชื่อลาล่าค่ะ

ต้องใช้คำว่าวีรสตรีผู้กล้าส่วนคนถ่ายคลิปเป็นคุณผู้ชายจ้า
ถ่ายคลิปอยู่ห่างอย่างห่วง
สนใจเพื่อนไหมไม่สนจับให้ได้ก่อนไป
แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้วใครคนปล่อย

ทีนี้ถามเธอกลัวไหม
ไม่กลัวจับตุ๊กแกมาตั้งแต่เด็ก

ในหมู่บ้านบ้านไหนมีตุ๊กแกเรียกเธอไปจับ
ลับนะมีเคล็ดลับในการจับตุ๊กแกคือ

แล้วก็จับลงมาแบบนี้แล้วใช้มือเดียว

แรงดิ้นของตุ๊กแก่แสดงว่าข้อมือของเธอ

นะคะคุณผู้ชมชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่า

บางคนถึงขั้นขอแต่งงาน
บางคนถึงขั้นขอแต่งงานแต่บางคนเข้าไปขอบ้านเลขที่

แต่น้องที่ดูข่าวอยู่อย่าเรียนแบบเด็ดขาดนะครับ

ต้องไปฉีด วัธยักษ์ฉีดอะไรนะ ค่ะ